คุณผู้ชมบอกวันนี้น้องใบตองอารมณ์ดีคึกคัก

น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเอาล่ะเพราะฉะนั้น

คุณนิวนาวไปกับผมด้วยไปทานอาหารที่เขาเรียกว่าขนมปากหม้อ
แต่ว่าเป็นปากหม้อที่ไม่ธรรมดามีหลากหลายไส้นะครับขายมานานกว่าสี่สิบปีแล้ว
นี่แหละครับร้านขนมปากหม้อเจ้าเก่าร้านนี้เป็นร้านของนางพวงทองนบเกล้านะครับ
หรือที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกกันว่าเจ๊พวง เจ๊พวงเจ๊พวงก็ขายมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว
เจ๊พวงบอกกับเราว่าขายมาตั้งแต่ตอนยี่สิบอะ อายุยี่สิบอะ ตอนตอนนี้ขายมาสี่สิบก็หกสิบแล้วเหรอ?
ก็หลายแล้วล่ะตอนนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของความอร่อยยังเหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็จุดเด่นความอร่อยของขนมปากหม้อร้านเจ๊พัวก็คือมีไส้ที่หลากหลายตามภาพเลยเห็นไหม
มีทั้งไส้กุยช่ายนะครับหน่อไม้และยังมีเต้าหู้เห็ดหอม น่าทาน
เจ๊พวงแนะนำว่าต้องกินกับน้ำจิ้มสามรสของพี่เขานี่ที่ราดลงไปเมื่อสักครู่นี่แหละครับ
โอ้โหน่ากินน่าทานเป็นอย่างมากลูกค้าติดอกติดใจก็ทำให้ร้านขนมปังหม้อเจ๊พวงมีลูกค้าเป็นประจำนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญผู้ที่มาเจอได้ลองลิ้มลองแล้วติดอกติดใจกันเป็นตามกัน
กุยช่ายปากหม้อร้านเจ๊พวงนะครับอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะบอกให้ฟังตั้งใจฟังให้ดี
ตั้งอยู่เยื้องกับสถานีรถไฟสวรรคโลกนะครับ อยู่ถนนจรดวิถีทองอำเภอสวรรคโลก
จังหวัดสุโขทัย ไปทานกันได้นะครับราคาไม่แพงด้วย
เท่าไหร่คุณ เท่านั้นเอง กล่องละสิบห้าบาทน้องใบตอง ถูกมากๆเลยนะครับ
และที่ร้านยังมีปากหม้อกะทิสดขายอีกด้วยโอ้โหมีครบเลยทีเดียว
หาทานยากแล้วนะเดี๋ยวนี้ ค่ะ ไปลองลิ้มชิมรสกันได้นะครับ ที่จังหวัดสุโขทัย
สุโขทัยนี่เขามีอาหารแบบโบราณโบราณสูตรดั้งเดิมเยอะนะหลายชนิดส่วนใหญ่นะ
ที่ดิฉันสังเกตเขานิยมจะทำแบบลักษณะของการนึ่งแบบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปิ๊บเอยข้าวพันผักอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็จะใช้แบบหม้อซึ้งนึ่งเอา ค่ะ อืม ครับแล้วนอกจากนี้ทองม้วนก็อร่อยนะ ขนมถั่วทอดก็มี
สุโขทัยของอร่อยทั้งนั้น ค่ะเดี๋ยวทยอยนำมาเสนอกันไปนะคะคุณผู้ชม